ขยับต่อมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเดี๋ยวพาไปดูหมูกระทะ
พาไปดูหมูกระทะทะลุมิติทะลุมิติขนาดไหน
ระหว่างที่นั่งจิ้มนั่งกินอยู่เนี่ยเหมือนดูสองสี่เก้าเก้าข้างบ้านยังไงอย่างนั้นเลยฮะ โดนรถกูนะมึง
ไม่ต้องออกมา
โอ้โห
แดงใบเล่จะหนีไปไหนล่ะปุ๊ระเบิดขวดอยู่นี่โอ้โห

อะไรฮะที่จิตแข็งกว่าที่ตีกันคือพี่กลุ่มนี้
แล้วมีรอยยิ้มทุกคน ขอนับถือและสู่เออ
กพี่จริงจิตพี่นิ่งยิ่งกว่าพระธรรมอีกฮะ

คือกลัวมีปืนมีระเบิดไม่กลัวลูกหลงเหรอ?

เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเจอแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
นั่งกินขนมจีนก็มีนั่งกินหมูกระทะมันก็มา
อันนี้คือมีภูมิแล้วสบาย

มันจะไม่กระทบชีวิตข้างในส่วนข้างนอกจะตีกันขนาดไหนปล่อยเข้าไป
เหมือนดูหนังสามมิติยังไงอย่างนั้น
เหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้บอกพิกัดอย่างชัดเจนนะครับ
แต่มีกลุ่มเจ้าถิ่นกับกลุ่มต่างถิ่น
เวลามันเจอกันทีไรมักจะออกอาการแบบนี้ทุกวี่วันไปนะครับ
ถามคำเดียวตำรวจไม่มีเหรอจังหวัดนี้

แก๊งนี้ทั้งสองแก๊งมันก็สลายหายไปแล้ว

แม้แต่ครั้งเดียวนับถือพี่ฮะ
ที่บ้านหมูกระทะเนี่ยยอดเยี่ยมจริง
จิตที่แข็งแกร่งเหนือสิ่งอื่นใดจริง
เป็นเรานี่เข้าในไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วฮะขอโทษ

มันปลาระเบิดกันด้วยนะ ค่ะ